เออใบมาม่าใช่ไหมเออเสร็จเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออกมา พอทำออกมาอย่างนี้ขายถุงละสองร้อยห้าสิบบาท
ทีนี้คนเนี่ยเขาก็เข้าไปบอกว่าโอ้โหมันแพงเหลือเกิน
ทำไมสองร้อยห้าสิบดูถุงเนี่ยกระปินหนึ่งว่าอย่างนั้น
แล้วที่สำคัญหนังยางแดงแบบนั้นดูแล้วมันแบบไม่
มันไม่ใช่แบบ ไม่เหมาะกับราคาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เหมาะกับราคา
ก็หลังจากนั้นก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
จนกระทั่งมีติดแฮชแท็กเลยนะฮะ
เรื่องของนัทนิสานะฮะมีแฮชแท็กแกงเขียวหวานสองร้อยห้าสิบในพุ่งติดอันดับหนึ่งเลย
นะครับเพราะไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันก็น่าจะไม่มีอะไรหรอก
จนกระทั่งนี่นี่จะมีนี่คุณตูนนะฮะ

เขาไม่ได้ขายคนจนเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า ล่าสุดนะฮะคุณนัทนิสาเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์นะฮะขอโทษ พูดถึงกรณีนี้นะบอกว่าวัตถุดิบ
ที่เขาใช้เขาพูดถึงเรื่องของแกงเขียวหวาน วัตถุดิบเนี่ยที่ใช้ในคุณภาพดีจริงๆแล้วก็ไม่
เข้าใจว่าทำไมถึงว่าตนเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค เพราะไม่เคยบังคับให้ใครมา
ซื้อ อะลองฟังเสียงเธอดู เรียน ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้เราใช้ตัวนัทแต่ตอนเนี้ยผิดหวังมากๆผิดหวังกับสิ่งที่นัททำนัทก็ขอโทษนะคะตอนเนี้ยนัทได้รับบทเรียน ว่าเออ ถ้าเรา
ใช้ชีวิตแบบนี้เราใช้อารมณ์เข้าไปแบบเนี้ยสิ่งที่
จะได้รับคืออะไร ตอนนี้นะจะไม่ปฏิเสธทุกคำด่า ถ้า
เป็นเรื่องจริงนัทจะรับฟังและอะไรที่นัทปรับปรุงได้นัทจะปรับปรุง
แต่ขอร้องถ้ามีอะไรอยากจะด่าด่าที่นัทอย่าไปด่าที่ครอบครัวนัท
คะ ยังไงสุดท้ายนี้ นัทได้ชี้แจงทุกอย่างในมุมของนัทแล้ว ก็ขอโทษทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ นาที่จะด่าคนอื่น ไม่มีเจตนาที่จะด่า อะลองดูไหม
เมื่อกี้เขาบอกว่าไงตูนเขาพูดว่าไงนะ
ขอโทษอีกที อ่าตูนก็ออกมาขอโทษอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่า สุดท้าย ตูนก็ออกมาขอโทษอีกทีนึง
แล้วมันไม่ทันแล้วเพราะว่ายอดฟอลโลของนัทนิสา

ฟอโลตามอยู่ต้องประมาณสักเจ็ดแสนคนนะ ตกไป ตกไปเท่าไหร่
หลายหมื่นทีเดียวนะฮะยอดก็ล่วงลงมาเลย
เนี่ยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเหลืออยู่หกแสนหกแสนแปดจากเจ็ดแสนสาม ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ อ่า เนี่ยนะครับ ก็เหมือน
คืนเดียวก็หายไปสามสี่หมื่นนะแม่ ก็ยังเยอะอยู่

น้องที่แต่งหน้าเก่งน้องจือปากเพจจือปากค่ะอีกสองคน
ในข่าวเนี่ยก็ยังบอกนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยชาวเน็ตยังแฉด้วยนะครับ
ว่านัทนิสาและแก๊งเพื่อนเนี่ยโด่งดังเพราะว่าคอนเทนต์การแต่งหน้า
แต่งตัวต่างนานาที่บอกว่าคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเองทั้งหมด

จริงแล้วล้วนแต่ก๊อปคอนเทนต์จากต่างชาติเข้ามาทั้งนั้น
จนโดนเจ้าของคอนเทนต์เนี่ยโพสต์แหกมาแล้วก็มี
รวมไปถึงชาวเน็ตก็ไปขุดคลิปเก่าที่เจ้าตัวเองเคยไปออกรายการอื่น
แล้วก็คลิปต่างในคอนเทนต์ช่องตัวเองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเคยมีการพูดจาเหยียดคนอื่นเช่นบอกว่าคนทำงานออฟฟิศ
ไม่มีทางได้กินอาหารในราคาในร้านที่ราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทหรอก

คือจากดราม่าต่างก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ย

โดยเฉพาะคุณนัทนิสาเนี่ยคือผ่านไปได้แค่หนึ่งวันนะ
ยอดผู้ติดตามก็หายไปสามหมื่นกว่า เนี่ยครับ
คือเพราะว่ามันจะมีคนไปแคปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
ในระหว่างที่ทางคุณตูนฮิ้วหวีอะไรเนี่ย
เขาได้มีการมาโพสต์เมื่อกี้ที่บอกไปว่า
เข้าไปบอกว่าโชคดีมีเพื่อนปากหมาช่วยพูดแทน

ประเด็นมันก็ไม่ได้หยุดไงมันก็คือกลายเป็นแบบนะฮะ

บอกตื่นเต้นเมนูจันนี้จะเอาเวอร์กว่าเดิมค่ะ
แพงกว่าเดิมฮ่าฮ่า

แต่ สุดท้าย ก็ออกมาขอโทษหลังจากทำ

ขนาดตัวนักแสดงที่เขา

เขาทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเขายังต้องออกมาขอโทษ

จำเป็นต้องขอโทษอะไม่งั้นก็เนอะ ไม่ถูก
สังคมก็ ลงโทษ

ไก่ท้องเขาใส่กล่องที่ใส่กล่องไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แต่

ที่ผมทำรายการชื่อปากโป้งอะ
เขาเคยไปขายครีมไอ้ ทองคำ ให้กับทาง คุณแพท อ่าเมื่อ อืมอืม เขา เขามีเขามี ผลิตอ๋ออ๋ออ๋อ
ทอฟ้า ทอฟ้าผ้าไทยตอนนั้นยังเป็นผู้ชายหน่อย

ผู้ชายน่ะ เนี่ยฮะ แปลงสวยนะ สวยแล้วก็มาเจออีก

เป็นคล้ายๆแบบสถานที่ โชว์ เป็น สถานที่โชว์อะ

ก็เคยเจออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่
ยังติด ยังติดเทรนด์อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห แท็กเป็นล้านอะ ใช่เป็นล้านนะ วันวันนี้คือเต็มเฟซคือ
ทุกคนก็พากันไปแบบว่าทำเมนูแกงเขียวหวานกันหมด

บางคนบอกว่าของฉันต้องขายแพงกว่า
เพราะฉันนำมะพร้าวมาจากป่าหิมพาน
แล้วเมื่อวานฉันเห็นเล็กซีต้าก็ทำ
เขาบอกโอ้โหนี่คุณไปเอาปลากรายใช่ไหมลูกชิ้นปลากายใช่ไหม
ลูกชิ้นปลากาย มาจากบราซิลหรือเปล่า
ปลากายมีที่ไหนอะ ก็ไม่รู้ไง
เขาบอกทำไมมันถึงแพงขนาดนี้แต่ว่าทางทางคุณนัทเขาก็บอกว่า
เขาบอกคุณแม่เขาเองบอกว่าให้ทำอะไรก็แล้ว
แต่ทำให้เหมือนกับที่ทำให้ลูกกินนะ
คือต้องของต้องดี วัตถุดิบต้องดีทุกอย่างต้องดีเขาถึงใช้
ทุกอย่างดีได้นัดแต่ปากไม่ดีไม่ได้ เออ
ปากต้องดีตามวัตถุดิบด้วยคนถึงจะรัก
แต่ถ้าวัตถุดิบดีอย่างเดียวขายราคาอย่างนี้
แต่ปากไม่ดีเพื่อนปากไม่ดีหนูก็ต้องโดน
แต่คนที่ที่ทำให้มีการปะทะกันนี่คือตูนใช่ไหมล่ะ

คนชื่อตูนตัวนัทเอง

เพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมัน
คือไอ้เรื่องของแพงเนี่ยมันมันเข้าใจได้เข้าใจได้

แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้ทำให้คนจนแจ๊ค

หรือบอกว่าโอ๊ยดีใจจังเลยมีเพื่อนปากหมาออกตัวแทนอะไรอย่างนี้

ว่าแบบถึงรู้ว่ามันแพงแต่ก็จะเก็บตังค์ซื้อ
แบบอยากกินสักครั้งนึงเพราะเขาบอกเป็นของพี่นัทอะไรอย่างนี้
เพราะฟอลลอเออร์เจ็ดแสนไม่ธรรมดา
เข้าไปอ่านหลายคนก็ยังแบบคือดีแบบว่าเออแบบ
คืออย่างพวกเรานี่แหละที่แบบเป็นคนที่สนับสนุนของของคุณ

วันนี้เจอแบบนี้ก็รู้สึกแบบเสียเสียเซลล์นิดนึงอะ โอ้
แล้วอย่างนี้ฉันแบบว่ารีวิวอาหารบินโตละพันกว่าบาท

ก็ขอบคุณว่ารู้กันว่าราคานี้
ก็ไม่ได้ว่าใครซื้อไม่ซื้อใครสั่งไม่สั่งก็แล้ว

ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับน้องนะครับ

อย่างที่บอกอะวัตถุวัตถุดิบเนี่ย

เพราะมันมีคนคอยสแกนน้องอยู่

เป็นคนของเขาเรียกอะไรอะ

สิ่งเดียวเนี่ยนะที่ใช้คำเนี่ยนะในลักษณะของยะโสโอหังเนี่ย

พอยะโสปั๊บเนี่ยนะคนไทยจะแบบว่ามีความรู้สึกไม่ดีทันที

พี่เนี่ย มันอุ้ย

คือผมเองก็มีเหมือนกันไอ้แบบว่าบางทีผมเห็นแบบ
อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็โดนอันในนี้ใช่ไหม
คือผมก็บอกผมจะคอยแบบรับหน้าที่ดูทวิตเตอร์
เวลามีอะไรผมก็จะพูดออกไปในทันทีอย่างนี้
อย่างพอดีวันก่อนเนี่ยผมก็จะโดนในเรื่องที่ว่าคุณตาไปถูกโจร
เนี่ยเอาเงินชิงเงินห้าพันบาทไป
ใช่ แล้วไป ต่อย แกเตะ แก แล้ว ไอ้โจรเนี่ย ที่ ที่ไป ทำร้าย แกด้วย กระเทยสอง คน
ก็เหมือนกับมาก้มกราบเท้าบอกขอโทษด้วยนะไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเออผมก็เลยบอกว่า
คุณตาน่าจะเอาเท้าถีบหน้าทีนะเห็นแล้วอยากถีบแทนจริงอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบมาด่าผมว่าใช้สื่อไม่ดีทำไมถึงใช้คำว่าอยากจีบ
เขามีเป็นสิทธิมนุษยชนของเขานะจะไปถีบเขาได้ยังไงอะไรอย่างนี้

ผมก็เลยเอาเหรอผมก็บอกว่าเออแบบผมเลือกรายการอะ
คือถ้าในข่าวเที่ยงของผมหรือหนกระแสผมคงไม่ไปพูดแบบนี้หรอก
แต่นี่มันเป็นข่าวใส่ไข่มันคือมันคือใส่ไข่อะ
นึกออกไหมแล้วมันคือเป็น รายการเหมือน แบบเป็นเพื่อนคุณ อยู่ที่บ้านนะ นี่เป็น ความเห็น
นั่งคุยกันอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้คือคอนเซ็ปต์รายการเป็นแบบนี้
อยากให้เข้าใจด้วยอะไรอย่างเงี้แต่ว่าแต่ถ้าไม่เหมาะสมอันนี้ขอโทษนะ
นั่งอยู่ข้างฉันก็น่าจะรู้นะว่ามันควรที่จะหรือไม่ควร
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาหกปีได้ไหมเราทำงานยังยัง

ปีตลอดห้าปีที่ผ่านมาฉันก็โดนอยู่ทุกปี